คราวนี้ไปที่อีกพิกัดหนึ่งครับ
พิกัดนี้จำชื่อนี้ไว้ก่อนผีติ๋ม

เป็นผีสิงสาววัย๑๗
สภาพก็คือคล้ายกับถือไม้

แล้วขออย่างเดียวคือไม่ขอข้าวไม่ขอปลา

กับไส้แล้วมานี่อย่าไปทำอะไรมันนะยายนะลูกมันยังเล็กนะ ไม่ทำอะไรมันหรอกแค่มาสิงร่างมันอยู่เฉย เดี๋ยวจะทำให้ที่ขอเนี่ยเดี๋ยวจะทำให้ ออกออกไปก่อน

น้องมายอายุแค่สิบเจ็ดเท่านั้นเองญาติเนี่ยถ่ายคลิปเอาไว้เพราะอยากให้หมอปลาช่วยมาช่วยหน่อยจัดการหน่อยผีเข้าสิงเข้าใจว่าจะเป็นผีคนแก่เข้าสิงน้องมายสภาพตอนโดนผีเข้า
ถือไม้แล้วเดินหลังคล่อมเดินไปเดินมา

ญาติเลยบอกว่าคือญาติเนี่ยคุยกับผีนะ

อย่าทำอะไรน้องนะผีก็บอกว่าโอ๊ยสบาย
ไม่ทำอะไรหรอกแค่มาอาศัยร่างเฉย
แต่ตอนนี้อยากกินเลือดอยากกินไส้
ถ้าได้ดีเลยจะไม่พอ
ถ้าได้ดียิ่งกว่าหากสร้างสาราหรือสารให้
ขอใหญ่เลยนะฮะตอนแรกขอไส้กับขอเลือด

จะไม่มายุ่งกับน้องมายหรือร่างนี้อีกเลย

อีกคลิปนึงเนี่ยเป็นคลิปคนแก่เหมือนกัน
น้องมายนั่งอยู่บนเก้าอี้อยู่ดีกรีดร้องเหมือนผีเข้า
ญาติญาติต้องช่วยกันมาจับตัววิ่งกันมาจับตัวเลยฮะ
อาการแบบนี้เกิดขึ้นอาการแปลกอาการประหลาดแบบนี้
เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สิบมกราคมที่ผ่านมา
แต่มันมีความสอดรับสอดรับกับช่วงเวลาก่อนหน้านั้น
คืออาม่าของน้องมายเพิ่งตายตายด้วยโรคชรา
อาม่าน้องมายตายด้วยโรคชะลาวันที่เก้ามกรา
วันที่สิบอาการประหลาดเกิดขึ้น
แต่หลังจากอาม่าเสียชีวิตไปวันที่เก้ามกราเนี่ย
มายรับหน้าที่เป็นคนเก็บกวาดห้องของอาม่า
และอะไรที่ดูแล้วมันไม่เข้าที่เข้าทางมันไม่ค่อยดี
ไม่ควรจะมีไว้ในบ้านเอาไปทิ้งเอาไปเผาทิ้ง
แล้วจากนั้นมาอาการของน้องมายวันที่สิบมกรา

ผีอาม่าเหรอไม่ใช่ไม่ใช่ผีอาม่า
เพราะว่าญาติเนี่ยระหว่างถ่ายคลิปก็ถามแล้วว่านี่เป็นอะไร
มาทำไมเขาก็บอกแล้วว่ามาสิงร่างเฉย
อย่าไปทำอะไรน้องนะไม่ทำอะไรหรอกแค่มาอยู่เฉย

ชื่อผีเหรอใช่เขาชื่อติ๋ม
เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวกับอาม่าแต่มันห่วงเวลามันสอดรับกัน

ดังนั้นไอ้ผีติ๋มที่ว่าเนี่ยยังสิงร่างน้องมายอยู่
จึงอยากจะให้หมอปลาช่วยมาปราบที

หมอปลามือปราบสัมภเวษีช่วยมาปราบผีติ๋มสักที
เหตุการณ์นี้เนี่ยสร้างความสะพรึงเกิดขึ้นนะฮะ
สาววัยสิบเก้าราชบุรีอยู่ดีๆผีเข้าแล้วไม่ยอมออก